นี้คุณผู้ชมค่ะซุ่มทำงานเพลงมาเกือบสองปีเลยทีเดียวนะคะ
มาคราวนี้บอกเลยเป็นอัลบั้มเดี่ยวเพลงสากลในอัลบั้มแรกนะคะ
สำเร็จเป็นรูปเป็นร่างพร้อมให้แฟนเพลงทั่วเอเชียได้ฟังกันแล้ว
ซึ่งวีบอกว่าทุ่มเทและตั้งใจกับอัลบั้มนี้สุดเลย
แล้วก็บอกด้วยนะคะแอบเขินเหมือนกันที่หลายคนเรียกเธอว่านักร้องอินเตอร์ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าเหมือนแบบเหมือนคลอดลูกเลยค่ะ
คือหนูว่า ตึงออกมาสองปีของเราสามสิบนาทีกว่านั้นมีให้ฟังแล้วค่ะ

บ้างอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวก็คอยรอกัน
ก่อนหน้านี้ที่เกิดดราม่าหลังจากที่สาววีได้โพสต์เนื้อเพลงเศร้าคือ
เน็ตหลายคนก็เข้าใจผิดไปคิดว่าเออวีแล้วก็ก้าวจีรายุเลิกกันแล้ว
แต่ท้ายที่สุดสาววีออกมาไลฟ์สดชี้แจงค่ะว่าเป็นเพียงการโปรโมทเพลงแหละ
ก็เลยทำให้ชาวเน็ตบางคนไม่พอใจที่รู้สึกว่า
เอาเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกมาแบบมาเล่นกันแบบนี้มาเล่นกับความรู้สึกคนนะฮะ
วีเองก็ได้กล่าวขอโทษที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดค่ะ
เธอเองก็รู้สึกเสียใจและยอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ที่คิดน้อยไปนิดนึง
ก็ตกใจเนี่ยแหละค่ะก็เลยแบบถอยมาตั้งหลักอยู่เหมือนกันว่า
จะเอาไงดีคือก็อยากอธิบายความจริงให้เร็วที่สุดแหละ
การโพสต์เป็นแผนโปรโมทแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจให้ทำแบบการให้คนเข้าใจผิดอะไม่ใช่ไม่ใช่แผนเลย
หนูก็ขอโทษอะหนูไม่หนูไม่ทันหนูไม่ทันคิดจริงๆว่าแบบจะไปแบบว่าพลิกเป็นแบบนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยเราเรา
เราคิดน้อยเกินไปอะวีไม่ตั้งใจจริงๆแล้ววีก็ขอโทษอะคือรู้เลยว่าแบบ
คนแบบแคร์แคร์เราจริงๆอะเขาถึงแบบว่าเออแบบเป็นห่วงกันอะไรอย่างเงี้ยแบบขอบคุณแล้วก็ขอโทษมากๆเลย อะน้องขอโทษแล้วนะให้อภัย
น้องได้แล้วแล้วก็ไปฟังผลงานเพลงเพราะของน้องได้ตอนนี้เรียกได้เต็มปากนะวีวิโอเลตนักร้องโกอินเตอร์